จากอุกาบาทที่ตกจากท้องฟ้ามาอย่างพื้นโลกแล้วนะครับ
ก็ยังมีปรากฏการณ์บนท้องฟ้า
รวมถึงวัตถุบินปริศนาบนท้องฟ้าอีกเป็นจำนวนมากที่เรายังไม่ได้คำตอบนะครับว่า
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เหลวไหล แต่ก็แอบเก็บข้อมูลแล้วก็ศึกษาอย่างลับๆมาเป็นเวลาหลายสิบปี
รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
เป็นสิ่งที่ผู้คนในยูทูปกุขึ้นมาเรียกยอดวิว
แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เกิดเรื่องราวที่บรรดาผู้ติดตามและแกะรอยเกี่ยวกับจานบิน
เอกสารบางฉบับนั้นบันทึกไว้ตั้งแต่ช่วงปลายยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้า
หากดูจากการรวบรวมเอกสารเหล่านี้
หลายคนอาจจะรู้สึกตกใจว่าที่ผ่านมานั้น
รวมถึงปรากฏการณ์ประหลาดที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้
ชื่อเดียวกับซีรีส์ดังที่หายไปร่วม สิบ ปี
และเพิ่งจะประกาศกลับมาฉายต่ออีกครั้ง
เอกสารเหล่านี้ถูกนำมาทำเป็นรูปแบบดิจิตอล
โดยระบุว่าเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาข้อมูล
ต้องทึ่งไปกับการตรวจสอบเอกสารเหล่านี้

ที่มีการอ้างอิงถึงหลักวิทยาศาสตร์ประกอบการสืบสวน
จะดูเอกสารเหล่านี้แล้วบอกว่า
แต่เอกสารบางชิ้นก็น่าทึ่ง
ตรงที่ยังไม่สามารถพิสูจน์หรืออธิบายได้เลยจนถึงปัจจุบัน
อย่างเช่นภาพถ่ายแสงประหลาดเหนือท้องฟ้าในรัสเซีย
แม้ว่าภาพอื่นๆนั้นจะสามารถอธิบายได้ว่าเป็นกลุ่มเมฆ
หรือเป็นแสงจากการทดลองบางอย่าง
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อตำรวจให้ปากคำว่า
สิ่งที่เขาเห็นคือการระเบิดกลางทะเลทราย
เป็นวัตถุลึกลับมีแถบโลโก้สีแดง

ของกองทัพอากาศสหรัฐได้เข้าร่วมสืบสวนด้วย
ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บินเหนือน่านฟ้าเมืองเชฟฟิลด์ของอังกฤษ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกตรงกันว่าวัตถุกลุ่มนี้

นอกจากนี้ยังมีภาพคล้ายๆกันที่ไม่สามารถอธิบายได้ในเยอรมนีและสเปน
อีกเรื่องที่น่าสนใจคือคำเปิดเผยของชาวคองโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย
ที่บอกว่าเห็นวัตถุคล้ายแผ่นดิสสองลำ
บินในลักษณะเปลี่ยนทิศทางไปมาบริเวณท้องฟ้าแถวแถวเหมืองยูเรเนียม
บางครั้งรูปทรงก็ดูเหมือนแผ่นจานทรงกลมและเป็นเส้น
แต่จู่ทั้งสองลำก็บินมาตรงตำแหน่งเดียวกัน
แล้วทะยานขึ้นในลักษณะซิกแซกไปมา
แต่ระบุว่าต้องการให้ผู้ที่สนใจเรื่องนี้มาช่วยกันสืบสวนดู
เพราะเอกสารบางชิ้นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้จริงๆในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เพ็ญโสภาสุคนธรักษ์